ในในส่วนนี้เนี่ยผมผมขอเรียนว่าเป็นความบกพร่องนะครับแล้วก็คงไม่ต้องไปโทษใครคนใดคนหนึ่งนะครับ
ครับ ขอขอให้ มาที่ผมดีกว่านะครับผมขอเป็นคนที่รับผิดเอง
มีการ ที่จะพยายามติดสินบนเจ้าพนักงานนะครับซึ่ง
วิเชียรก็ได้ร้องทุกข์กับ ตำรวจปปปไปแล้วนะครับ
กรมอุทยานของกระทรวงเราไม่มี วี พี เพราะฉะนั้นการบริการ
ในการท่องเที่ยวเนี่ยเราเปิดเพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีสันทนาการเข้า
ไปไม่ว่าจะเป็นคุณชูวิทย์หรือว่าเป็นนักท่อง
เที่ยวหรือเป็น พี่ศิวราเนี่ยเข้าไปเนี่ยก็ขออนุญาตมาเราก็
ให้เข้าแต่เราอยากให้ท่านไปเห็นว่าเจ้าที่ของเราจะ
มีการที่จะพยายามติดศิลป์บ่นเจ้าพระงานนะครับ
ที่การร้องขอการเข้าไปดูเข้าไปศึกษาหรือว่าเข้า
ไปทัศนศึกษาในพื้นที่ป่าแต่ว่าผมเรียนตรงว่าตรงนั้นเนี่ยเราจุด
บริการเนี่ยเราเปิดบริการให้กับคนทั่วไปเข้า
อยู่แล้ว เสียคนละ ยี่สิบ บาท ค่ารถ สามสิบ บาท เสียคนละยี่สิบบาทคือเข้า
ได้อยู่แล้ว เขาได้อยู่แล้วครับยี่สิบบาทค่ารถ
สิบ บาท ถ้าคณะของคุณเปรมชัยเข้าไปเนี่ยก็ ครับ
สี่คนก็แปดสิบบาท บวกอีกสามสิบบาทก็ร้อยสิบบาทเท่านั้น เอง เสีย ไหมครับ
ไม่เสีย คุณเปรมชัยเป็นเศรษฐีอย่างนั้นไม่เสียร้อยสิบบาทอะ เพราะอะไรครับ ก็ ผมว่าเขาก็คิดว่ามันเขาก็อาจจะร้องขอหรือ
อาจจะใช้บารมีนิดหน่อยประมาณว่าร้องขอ
ได้ คน ระดับนี้ ผมก็ไม่ ทราบเหมือนกัน ร้อยสิบบาทต้องใช้บารมีด้วย เหรอครับต้อง
เสียนะฮะต้องเสีย ก็ก็ต้องสอบสวนนะฮะ ครับ เพราะว่าค่า ก็นั่นสิครับ ต้องสอบสวน
ธรรมเนียมรัฐหายไปตั้งร้อยสิบบาท อ่า การเอาปืนเข้าไป

การที่จะ เข้าไปล่าสัตว์อยู่แล้วเพราะ
ปืนที่ใช้เนี่ยมันเป็นอาวุธปืนเฉพาะในการล่าสัตว์เท่านั้น
นะครับไม่ว่าจะเป็นไรเฟิลหรือว่าจะเป็นปืนจุดสองสอง
กล้องที่เป็นขนาดยาวแล้วก็ปืนลูกซอง เคยพบมาก่อนไหมว่า

พฤติกรรมทั่วไปเนี่ยถ้าคนทั่วไปเพื่อพก
ป้องกันตัวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะติดรถไปเป็นปืนสั้น
ที่ขออนุญาตถูกต้อง ท่าน วี ไอ พี นะเป็นแขก วี ไอ พี แขกนาย พกไรเฟิลไปสร้างบารมียิงสัตว์
มีหรอกครับ คือระดับ วี ไอ พี หรือไม่ วี ไอ พี เนี่ยของกรม ไม่มีหรอกครับ
อุทยานของกระทรวงเราไม่มี วี พี เพราะฉะนั้นการบริการ
ในการท่องเที่ยวเนี่ยเราเปิดเพื่อให้ทุกคนเนี่ย
มีสันทนาการเข้าไปไม่ว่าจะเป็นคุณชูวิทย์หรือว่า
เป็นนักท่องเที่ยวหรือเป็น พี่ศรีวราเนี่ย
ไปเนี่ยก็ขออนุญาตมาเราก็ให้เข้าแต่เราอย่า
ให้ท่านไปเห็นว่าเจ้าที่ของเราจะทำงานแบบไหน
มีความยากลำบากขนาดไหนลาดตระเวนถั่วปกป้องป่าผืนป่าได้ได้ความ

ที่ที่มีมีพูดตรงครับ
มีมีอำนาจมีบารมีในส่วนหนึ่งอาจจะเห็นความ
สำคัญแล้วก็อนุเคราะห์ให้พวกเราแล้วก็ดูแล
ในส่วนของปกป้องป่า ถ้าเป็นใหญ่เป็นโตอย่างนั้น
ก็เชื่อเชื่ออย่างนั้นแต่ว่าการนำพาเข้าไปเนี่ย มัน
เป็นการที่เจตนานำเข้าไปล่าสัตว์ป่า
อยู่แล้วสองเนี่ยพอไปเห็นเห็นของเนี่ยมันมีซาก
สัตว์ป่าด้วยจะมาบอกว่ามัน ไม่ได้กินเหรอไม่ได้ยิงเหรอ
ไม่ใช่ คุณเปรมชัยนั่งเนี่ยมัน
มีหม้ออยู่ข้างหน้า มีหม้อหม้อ มีหม้อต้มอยู่ข้างหน้าในหม้อต้มเนี่ย

หางเสือดำปรุงนะมันหางเสือดำนี่มันกินแล้วมันจะเป็นบำรุงหรือยังไงนะ
ไม่ทราบหรอกครับเพราะว่า พฤติกรรมคนทั่วไปก็ไม่
มีใครใครมาบริโภคอยู่แล้วในส่วนของ
ไก่ก็หายไปครึ่งซีก ตัวเนื้อของเสือดำ
เนี่ยสะโพกหลังขวาก็หายไปข้างหนึ่งแสดงว่า
มีการกินไปแล้ว ครับ กินเสือดำ เอ๊ะนี่คุณเปรมชัยแกแกแกแกชอบไอ้บำรุงอะไรหรือเปล่าเนี่ยเสือดำเนี่ย มีประสานงานมา ก็
คือเป็นท่านผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าของกรมอุทยานนะครับ
มีผู้อำนวยการมาฝากคุณไว้ ใช่ครับนี่
ในส่วนนี้เนี่ยผมผมขอเรียนว่าเป็นความบกพร่อง
นะครับแล้วก็คงไม่ต้องไปโทษใครคนใดคนหนึ่งนะครับ
ขอขอให้ มาที่ผมดีกว่านะครับผมขอ
คนที่รับผิดเองว่าความบกพร่องในส่วน
สิบบาทยี่สิบบาทนะ รถก็
สิบ บาท ครับ ตรงนี้คุณวิเชียรจะต้องถูกดำเนินคดีด้วยไหม อันนี้เป็นเรื่องของกรมอุทยานนะฮะ
ว่าเขามีมีอำนาจงดเว้นก็ได้นะฮะ นะฮะ ใช่ครับ
คุณวิเชียรไม่มีสิทธิ์ฮะตัวตัวกรม
อุทยานมีสิทธิ์ นะฮะโดยผู้ใช้สิทธิ์ใช้อำนาจคือท่านผอ.
ก็ก็อันนี้ต้องถามทางกรมอุทยานนะครับเพราะเขาเป็นผู้
มีอำนาจอนุญาตนะฮะ ถ้ากรมอุทยานพิจารณาแล้วว่า
ไม่ถูกก็เดี๋ยวเขาก็มาร้องทุกข์ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เราเสียใจนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่คาดฝันนะครับ
ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับ แล้วก็ในต่อไปนะครับจะต้องเพิ่มความเข้มงวด
ในการตรวจตรา การเข้าออกโดยเฉพาะการเข้าออก
ให้มากยิ่งขึ้นหลายเท่าครับผม

มีการที่จะพยายามติดศิลป์บ่นเจ้าพระงานนะครับ